คุณผู้ชมค่ะมาติดตามกรณีนี้หน่อยแล้วกัน
สิตางบัวทองค่ะถูกทวงคืนลูกบุญธรรม
จากแม่แท้ของตัวเด็กเอง
ทำไมเรื่องราวมันชักจะไปกันใหญ่ชักสับสนแล้ว
เรื่องนี้แม่สิตางสะเทือนใจจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่

ผู้ชายคนนี้แหละนะคะคุณผู้ชมนี่คนนี้เลยเสื้อสีเขียว

ชื่อว่าคุณตีน้อยจารุวัฒน์อายุก็ยี่สิบสามปี
ปัจจุบันใช้นามสกุลบัวทองเลยนะ
บัวทองเป็นนามสกุลเดียวกับแม่สิตางเลย
สีตางเนี่ยรับคุณตีน้อยมาเป็นลูกบุญธรรมมาพักใหญ่แล้วนะคะ
หลายคนอาจจะบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันดีตามสื่อต่าง
แต่อยู่แม่แท้ของคุณตีน้อยค่ะ
ก็มาทวงคืนลูกชายจากแม่สิตาง
ด้วยความที่ถูกชะตากับลูกชายบุญธรรมเนี่ย
แล้วทางฝ่ายคุณตีน้อยก็ยืนยันนะ

จึงได้ทำการตกลงว่าโอเคไม่เป็นไร
ให้ลูกมาอยู่แล้วกันเป็นลูกบุญธรรม
เดี๋ยวแม่สิตางเนี่ยจะดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลย

แต่เรื่องราวกลับไม่ราบรื่นคุณผู้ชม
แม่สีตางบอกว่าเธอเองถูกข่มขู่
จากฝ่ายแม่แท้อยู่ตลอดเวลาเลย
พื่อต้องการเงินที่มันจำนวนสูงขึ้น

แถมยังมีเรื่องที่แม่เนี่ยเพิ่งรู้จัก

ตลอดเวลาที่อยู่กับครอบครัวจริง

เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณสิตางค่ะ ค่ะ
ฉันยินดีจะจ่ายเงินนะ
แต่เขาต้องการเยอะไป
ฉันจะจ่ายเขารายเดือนด้วยซ้ำ
ฉันจะจ่ายค่าที่อยู่อาศัยให้
แต่ตอนหลังร้ายเกิน

ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันโดนแบล็คเมย์
ฉันโดนมาหลายเดือนด้วยซ้ำไป

แล้วเด็กเขาโดนทรมาน

แต่เขาโดนบีบคอแล้วกอกน้ำเปล่า
ฉันเพิ่งรู้เขาโดนอยู่ในห้อง

นี่เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีเด็ก

จนสมองได้รับความกระทบกระเทือน
อันนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแม่สีตางในมุมของแม่สีตางเองนะคะ
แล้วก็อาจจะเป็นการบอกเล่าเกี่ยวกับลูกบุญธรรมที่บอกกล่าวกับแม่สิตาง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องเนี่ยมันมีอยู่สองฝ่ายเนาะ
อยู่สองกรณีเนาะนะคะคู่กรณีมีอยู่สองคนคุณผู้ชมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องฟังความทั้งสองข้างด้วย
อันนี้เป็นส่วนของแม่สีตางนะก็คงต้องดูว่าเอ๊ะแล้วทางฝ่ายนู้นล่ะ

เขาจะพูดว่ายังไงอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะคะ นะคะ